คุณผู้ชมคะเมื่อช่วงเวลาประมาณบ่ายสองโมงที่ผ่านมาค่ะที่จังหวัดสงขลานะคะ
มีคนร้ายเนี่ยบุกยิงอดีตตำรวจที่เป็นนักเคลื่อนไหวช่วยเหลือด้านคดีความ
แล้วก็เป็นคนที่ออกมาแฉพฤติกรรมการทุจริตของตำรวจนะคะ
จนเขาเสียชีวิตค่ะตอนแรกเนี่ยบาดเจ็บสาหัสเจ้าที่พยายามปั๊มหัวใจ
แต่สุดท้ายเสียชีวิตนะคะคนที่ถูกยิงคือร้อยตำรวจเอกวัชริน
เบนจะทศวรรษอายุสี่สิบแปดปีเนี่ยค่ะ
เป็นอดีตรองสารวัตรกองกำกับการสืบสวนตำรวจภูทรจังหวัดสงขลา
คือร้อยตำรวจเอกวัชรินเนี่ยเขาก็ร่วมกับกลุ่มทนายอาสามาช่วยเหลือด้านคดีอาญา
ให้กับผู้เสียหายที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมจากคดีต่างโดยเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับตำรวจ
มีการเฟซบุ๊กไลฟ์ในเพจของตัวเองแฉพฤติกรรมของตำรวจที่ตั้งด่านรีดไถ
หรือตำรวจที่ทุจริตหรือตำรวจที่ตรวจปัสสาวะยัดข้อหาอะไรแบบนี้
ค่ะครับก็มีการเคลื่อนไหวมาโดยตลอดอยู่ดีดีคนร้ายบุกไปยิง
จอดรถอยู่หน้าบ้านอะยิงคารถเลยอะค่ะ คือถ้าจะนิยามความหมายไป
ก็เป็นอดีตตำรวจนักแฉ เนี่ยก็ใช่ถูกยิงด้วยปืนไม่ทราบขนาด
สามนัดนะคะอืมกระสุนเนี่ยเข้าไปที่ลำตัวที่คางตอนแรกบาดเจ็บสาหัสนะคะ
สุดท้ายกู้ภัยเข้าไปช่วยปั๊มหัวใจนำส่งโรงพยาบาลและเสียชีวิตนะคะ
ตอนจังหวะเกิดเหตุเนี่ยเป็นลักษณะที่ว่า
ตัวร้อยตำรวจเอกวัชรินเขาขับรถมาจอดที่หน้าบ้านนะคะ
เป็นรถเก๋งโตโยต้าวีออสสีขาว
คนร้ายใช้อาวุธปืนยิงเข้าไปในรถ
คาดว่าคนร้ายเนี่ยมากันสองคน
คาดว่าขับตามรถของร้อยตำรวจเอกวัชรินมาห่าง
พอจอดรถหน้าบ้านคนร้ายก็เลยเดินลงมากระหน่ำยิงแล้วก็ขับรถหนีไป
เจ้าหน้าที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐานเก้าเจ้าหน้าที่ชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดตำรวจภูธรจังหวัดสงขลา
เคลียร์พื้นที่ไปเก็บหลักฐานที่จุดเกิดเหตุอย่างละเอียดอีกครั้งนะคะ
เบื้องต้นพบว่าคนร้ายกระหน่ำยิงจากทางประตูด้านซ้ายยิงห้านัดค่ะ
กระสุนเนี่ยเจาะเข้าที่ประตูสองนัดและเข้ากระจกสามนัด
ตัวผู้ตายร้อยตำรวจเอกวัชรินพยายามจะถอยหลังหนี
รถก็เลยไหลถอยหลังไปประมาณสิบเมตรได้
แต่ไม่เจอปลอกกระสุนในที่เกิดเหตุ
เจ้าหน้าที่ก็ลื้อประตูฝั่งคนขับเพื่อหาหัวกระสุนในรถ
รวมถึงบริเวณรอบที่เป็นแนววิถีกระสุน
เพื่อนำมาเป็นหลักฐานในคดี
จากการสอบสวนเบื้องต้นอย่างที่บอกค่ะ
ว่าผู้ตายขับรถมาจอดหน้าบ้าน
ทะเบียนสองห้าหนึ่งห้าเนี่ยของคนร้ายขับตามหลังมา
แล้วพอผู้ตายจอดรถคนร้ายจอดรถลงมา
หน่ำยิงใส่แล้วขึ้นรถขับรถหนีไป
ตำรวจติดตามตรวจสอบกล้องวงจรปิดนะคะ
ตามเส้นทางหลบหนีเพื่อหาเบาะแสติดตามจับกลุ่มคนร้าย
พี่ชายของผู้ตายนายรัฐภาระคง

เขาอยู่หน้าบ้านเลยนะคะที่จุดเกิดเหตุ
จังหวะที่คนร้ายยิงเขาได้ยินเสียงปืนอืม

ก็เห็นว่ารถของน้องชายกำลังถอยหลัง
ก็เลยวิ่งมาปรากฏว่าเจอว่าน้องชายถูกยิงแล้ว
คุยไม่ได้แล้วจังหวะตรงนั้นน้องชายอาการสาหัส
แล้วก็เห็นรถของคนร้ายด้วยนะคะ
เห็นรถคนร้ายกำลังขับหนีแต่ไม่เห็นหน้าคนร้ายค่ะ

ก็เห็นรถน้อง ถอยหลังอยู่ก็วิ่งตามไปที่รถ

หลังจากยิงเสร็จคนร้ายก็ ขับรถหนีไปเลยครับ

แต่ว่าป้ายทะเบียนก็จำหมายเลขได้
ก็ไม่ทราบว่าจะเป็นป้ายจริงหรือเปล่า

ก็ น่าจะ อยู่

พูดได้แต่ว่าหายใจอยู่ อืม
ส่วนสาเหตุที่คนร้ายมาก่อเหตุนี้คือ
ทางเจ้าหน้าที่บอกว่ายังไม่รู้ชัดเจนนะคะ

คาดว่าสาเหตุน่าจะมาจากที่ผู้ตายเข้าไปช่วยชาวบ้าน
ที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมทางคดีอาญา
โดยเฉพาะคดีที่เกี่ยวข้องกับตำรวจ
แฉพฤติกรรมของตำรวจบางนายนะคะ

ตรวจปัสสาวะยัดข้อหา
คดีอื่นที่ตำรวจมีพฤติกรรมกระทำความผิดนะคะ
ความผิดส่วนตัวและความผิดในหน้าที่การงานนะ
เนี่ยค่ะก็เลยคาดว่านี่อาจจะเป็นสาเหตุที่คนร้ายมาตามมายิงแบบนี้นะคะ
แล้วก็มีการสร้างวีรกรรมห้าวหาญในการปะทะสู้รบเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด
จนได้ความดีความชอบเลื่อนชั้นเป็นนายตำรวจสัญญาบัตรร้อยตำรวจตีเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
สังกัดกองกำกับการสืบสวนตำรวจภูทรจังหวัดสงขลา
อืมผลงานเยอะนะคะมีผลงานจับกลุ่มคดีอาญา
เหตุระเบิดสงขลา สิบเอ็ด จุด เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง
ปีสองพันห้าร้อยหกสิบผู้กองวัชรินถูกสั่งปลดออกจากราชการ
ในคดีหน่วงเหนียวกักขังผู้อื่นศาลแขวงจังหวัดสงขลาพิพากษาจำคุกหนึ่งปีปรับ หกพัน บาท
แต่ผู้กองวัชรินรับสารภาพสารลดโทษให้กึ่งหนึ่งเหลือจำคุกหกเดือน
ปรับ สามพัน บาทโทษจำคุกให้รอลงอาญาสองปี และหลังจากนั้นผู้บังคับบัญชาแต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวน
มีความเห็นว่าพฤติการของผู้กองวัชรินเป็นผู้ประพฤติชั่วร้ายแรงรังแก่ประชาชน
มีคำสั่งปลดออกจากราชการแต่หลังจากนั้นผู้กองเองก็ออกมาเคลื่อนไหว
แฉพฤติกรรมของตำรวจที่ทุจริตซะเองอะไรแบบนี้ค่ะ
ไต่เต้าจากนักเรียนพลตำรวจ ไปจิตยศร้อยตำรวจตรี
แต่ก็ไปถูกปลดออกจากราชการ แล้วก็ในเพจล่าสุดเนี่ยค่ะ
ของผู้กองวัชรินโพสต์สุดท้ายนะคะ ใช่ค่ะ อันนี้วันนี้เลยนี่
ก็เกี่ยวกับคดีเสือดำ อืม อ่า อ่าก็รอดูความคืบหน้ากันต่อไปนะครับ
ว่าจะมาจากเรื่องอะไรกันแน่ นะครับนะคะ